พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะประชาชนคุณผู้ชมก็ถามมาว่า
สถานการณ์การแพร่ระบาดครั้งนี้รุนแรงมากน้อยแค่ไหน
รวมไปถึงวิธีการรับมือการป้องกันจะทำอย่างไร
วันนี้มีคำตอบมาฝากจากนักวิชาการแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทยง ภู่วรวรรณ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็พูดถึงกรณีการเกิดการแพร่ระบาด
จนทำให้มีผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิต ซึ่งในส่วนของประเทศไทยตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อย
คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าการแพร่ระบาดของโรคในขณะนี้
อยู่ในขั้นที่สามารถควบคุมได้
ในประเทศเม็กซิโกแล้วก็สหรัฐอเมริกาก่อนที่จะมีการแพร่เชื้อไปทั่วโลก
ปัจจุบันกลายเป็นไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลแล้วก็มักพบในช่วงฤดูหนาว
ส่วนสาเหตุที่มีการพบการแพร่ระบาดในเรือนจำจังหวัดนราธิวาส
เนื่องจากว่าเรือนจำนั้นเป็นสถานที่ที่มีความอัดชื้น
จากสภาพอากาศที่มีฝนตกรวมถึงมีผู้คนหนาแน่น
แล้วก็มีผู้คนเข้าออกเป็นจำนวนมาก
ก็เลยทำให้จุดนี้เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
เป็นแหล่งกระจายของเชื้อโรคได้อย่างกว้างขวางค่ะ
ทีนี้หลายคนก็ถามว่าจะสังเกตอาการอย่างไร

เบื้องต้นก็คือมีอาการน้ำมุกไหล
ไอเจ็บคอไข้ขึ้นสูงแล้วก็มีอาการท้องเสีย

โดยเฉพาะโรคปอดโรคหัวใจโรคเรื้อรังต่าง

เพราะว่าอาจจะส่งผลให้เกิดอาการปอดบวม
หัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตได้ทันทีค่ะ
สำหรับแนวทางในการป้องกันรับมือนะคะ
ก็ควรรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
ล้างมือด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์บ่อย
เลี่ยงการพบปะผู้คนที่กำลังป่วย

ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่ระบาด
แล้วก็ที่สำคัญควรพบหมอทันที